ทำอาหารมันก็ต้องฝึกใช่ไหม

ไม่เป็นไรนะเพราะมันอยู่ที่ใจเรา
ถ้าใจเราว่ามันครบมันก็ได้ค่ะ

เห็นไหม เฮ้ย

ใช้กระมังตีก็ได้

นี่น้องเมรัชนกอินทนนท์

จริงบอกว่าทำได้ยังไงแบบนี้

เห็นไหมเป็นมิติใหม่ของการเล่นกีฬา
จำเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรราคาแพง
ไม่มีก็เอาเข้าของเครื่องใช้ในบ้านในครัว

ต่อไปไม่เอากระทะมาตีเลยเหรอ

คือไม้แบตมันพังหรือไงตีกันแรงขนาดที่ไม้แบตบิดเบี้ยว
จนต้องเอากระมังเอาถ้วยชามมาตีกันแบบนี้เลยเหรอ
แต่อย่าลืมขอคุณแม่ก่อนนะไม่งั้นอาจจะโดนไม้เรียวคุณแม่